ไปดูผู้ที่อยู่ในศูนย์อพยพกันนะครับเชิญครับ

ค่ะที่อาศัยทั้งในพื้นที่นอกพื้นที่
แต่ว่าตอนนี้ค่ะไฟฟ้าเนี่ยดับประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงแล้ว
ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ประสานทางการไฟฟ้านะคะให้เข้ามาดูแลค่ะ
เพราะว่าเมื่อไฟดับนะคะน้ำในห้องน้ำก็ไม่สามารถใช้ได้นะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาดูแลนะคะ

บริเวณตรงนี้เนี่ยนะคะก็เป็นทางหน่วยของกองทัพเรือนะคะ
แล้วก็ฝ่ายปกครองนะคะก็จะคอยอำนวยความสะดวกนะคะ
ให้กับประชาชนที่มาอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ
ส่วนด้านในค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูด้านในนะคะ
ขวามือค่ะเป็นพื้นที่นะคะที่ชาวบ้านเนี่ยได้พักอาศัยอยู่ชั่วคราวนะคะ
ระหว่างที่เกิด พายุปลาบึกนะคะ
ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตรงนี้นะคะก็เริ่มมีมากขึ้นค่ะ
ตั้งแต่เมื่อวานหกสิบคนนะคะตอนนี้ก็มีเพิ่มขึ้นประมาณสามร้อยคนค่ะ
โดยห้องเนี่ยก็จะมีที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้นะคะ
ห้องทางซ้ายแล้วก็ขวามือก็จะมีอีกหนึ่งห้องนะคะ
แล้วก็เป็นชั้นสองด้วยนะคะ
ตอนนี้ก็ยังสามารถรองรับประชาชนนะคะที่จะมาอพยพอยู่ที่นี่
ยังอบพยพเข้ามาได้อยู่นะคะแล้วก็ต้องประเมินสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ว่าจะมีความเสี่ยงมากแค่ไหนนะคะ
ถ้าจะมีความเสี่ยงก็จะอบพยพไปอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ
เป็นสาราประชาคมที่อำเภอระโนธค่ะ
คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเช้าค่ะ
ก็ได้ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ชาวบ้านกลุ่มสุดท้ายของอำเภอระโนธนะคะ
ให้อพยพไปอยู่ที่ศูนย์ที่เตรียมไว้
ค่ะแล้วก็ตั้งใจว่าจะอพยพชาวบ้านทั้งอำเภอให้ได้ภายในวันนี้นะคะ เราไปฟังเสียงของท่านกันค่ะ ต้องอพยพหมดนะครับ

แล้วเรากลัวว่าถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมาความรุนแรงใช่ไหมสูญเสียชีวิตได้
ก็เลยไปเน้นย้ำว่าพวกเราทุกคนที่อยู่ชายทะเลเนี่ย
จะต้องเก็บสัมภาระและปิดบ้านไปอยู่ที่ศูนย์อพยพชั่วคราว
นะครับ คิดว่าจะอพยพชาวบ้านได้ร้อยเปอร์เซ็นต์วันนี้ไหมคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
น่าจะมันไม่เกินบ่ายสองโมงต้องหมด
พื้นที่ครับ ตอนนี้เหลืออยู่เยอะไหมคะ ไม่เยอะไม่เยอะ

เขามีมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมเขาก็อยู่เฝ้าบ้านก่อน
น่าจะเป็นอำเภอระโนธนี่แหละนะคะเนื่องจากเป็นพื้นที่รอยต่อกับจังหวัดนครศรีธรรมราชที่
พายุจะขึ้นฝั่งในช่วงเย็นของวันนี้ที่คาดการณ์ไว้นะคะแล้วก็แต่ว่าช่วงเที่ยงที่ผ่านมาก็ถือว่า
เป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะหนักที่สุดแล้วนะคะหลังจากนี้ก็คาดว่าน่าจะคลี่คลายลงไปบ้างบางส่วนแล้วนะคะ
คุณผู้ชมค่ะไม่เพียงแค่ชาวบ้านนะคะที่ได้รับผลกระทบค่ะ
แต่ว่ายังมีนักเรียนรวมถึงนักศึกษาด้วยนะคะที่ยังได้รับผลกระทบจากพายุครั้งนี้นะคะ
ซึ่งตอนนี้ค่ะโรงเรียนแล้วก็มหาวิทยาลัยนะคะร่วมสามร้อยแห่งในจังหวัดสงขลาก็ทยอยนะคะ
หยุดให้บริการชั่วคราวก่อนนะคะปิดชั่วคราวแล้วก็จะให้บริการอีกครั้ง
หรือว่าจะให้ข้อมูลอีกครั้งนึงเนี่ยในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะว่า
จะสามารถทำการเรียนการสอนได้หรือไม่ค่ะนี่คือบรรยากาศล่าสุดจากอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาค่ะ